เขาบอกเขาภูมิใจมากนะตอนนี้เขาก้มกราบแผ่นดินไทยหลังได้รับสัญชาติไทย
นี่คุณคนนี้ผมรักประเทศไทยด้วยสุดหัวใจเห็นไหม
เนี่ยนะครับก็คือจากกรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ได้มีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ
เรื่องการได้สัญชาติไทย สามสิบห้า รายลงนามโดยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
โดยในจำนวนนี้มีฝรั่งเมืองแพร่ก็คือนายอุดมสุขเสน่ห์

เลขที่หนึ่งสามหนึ่งหมู่สองตำบลเมืองหม้อเหมืองหม้อนะฮะขอโทษจังหวัดแพร่

หลังทราบข่าวเนี่ยนายอุดมนะฮะออกจากบ้านมาแล้วก้มกราบแผ่นดินไทยครับ
หลังเคยโพสต์ระบุว่าหากตนเองได้สัญชาติไทยเมื่อไหร่

จากกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเจ้าตัวเนี่ยมักจะอัดคลิปสนุกสนานนะครับ
แล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตของฝรั่ง
นี่นะฮะซึ่งมีผู้ติดตามอยู่มากพอสมควรนะครับ
นี่ฟังดูฮะ ส่วนใหญ่เป็นกรรมพันธุ์ แม่นบางคนก็มันเป็นแต่เท่าที่
ผมบะบะบะบะบะเกียดชอบเกียด
โคตรเหมือนกัน เนาะ โอ้ กำเชียงใหม่มาโคตร อืม มามีมา มี อ่า ไปหาหมอมาหมอก็ว่า

คือกินอาหารที่มีฟอสฟอเรสหนักๆไอ้นะ

ถามหมอไปหมอแล้วฟอสฟอเรนเราเราเราเอาจากที่ไหน
ไง แล้วหมอก็บอกว่าพวกกล้วยพวกนี้เป็นต้นก็ไปเอาต้นกล้วยมากินเลย คือคุณอุดมเนี่ยนะครับเขาอาศัยอยู่ในเมืองไทยมา
ตั้งแต่เขาเด็กอยู่พ่อของเขาเนี่ยเป็นชาวอเมริกาเข้ามาเป็นมิชนารีนะฮะ